วันนี้เป็นวันดีที่มีบัณฑิตหน้าใหม่หลายต่อหลายท่านเลย
ตบเท้าเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงผู้ประกาศข่าวคนหล่อ
ของเราคุณก๊อฟทัศนัยโค้ดทองด้วยนั่นเองนะคะ
ที่เข้ารับปริญญาบัตรคณะนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต
สาขาสื่อสารเชิงกลยุทธ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ

แล้วก็กำลังใจดีผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีมาด้วยจ้า

ดอกไม้จากมิสซิลลี่ด้วยนะครับ

สั่งได้นะคะสั่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อเลย

ดอกไม้ก็สวยคนเอาไปให้ก็สวยนะคะจากมิสลิลลี่นั่นเองค่ะ
ส่วนคนบันเทิงวันนี้คึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะ
น้องแม็กกี้อาภาชิงชิงคริสถากระถิงขุนนรงค์นะกระทิงขุนนรงค์ค่ะ
ฮีโร่แล้วก็อาเทอร์ลูกชายของพี่สุนารีราชศรีมาด้วยนะคะ
รวมไปถึงม่อนธนัชชัยน้องชายของคุณมิ้นท์ชาลิดา
ก็จบการศึกษาในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ
จากตั้งใจเรียนเราก็เป็นเป็นตั้งใจทำงานแทน

ก็ที่ซื้อรถไปก็ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเอง
แต่ว่ารอของขวัญจากพี่มิ้นอยู่ครับ
นาฬิกาสักเรือนก็ได้ครับถ้าแบบ
คิดยากเนอะนาฬิกาเรือนนึงอะไรอย่างนี้
ดีใจกับทุกท่านด้วยในวันนี้นะคะ
วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ประสบความสำเร็จนะคะ